ระบาดแล้วค่ะวันนี้เมื่อกี้นี้คุณบุ๊คบอกไปแล้วว่าเอ๊ะทองน่าจะไม่ใช่ไข่ยัดไส้
ดูข้างบนหัวผมทองไม่ใช่ไข่จะมายัดไส้กันง่ายไม่ได้นะ
ว่าจะมายัดไส้อะไรทองนะคะแล้วเดี๋ยวต้องพาคุณผู้ชมไปดูว่าคนที่เอาเนื้อเงินเนี่ย
ไปยัดไส้เอาไว้อยู่ในแหวนทอง เขาเป็นช่างทำทองด้วยนะจ๊ะ ครับ
แล้วก็ตะเวนเอาทองที่ยัดไส้แบบนี้ไปขายหลายร้านแล้วนะ อุ้ยทำไมทำแบบนี้ล่ะเนี่ย
เอาอาชีพของตัวเองมาทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยไปหลอกลวงร้านทอง
ถ้าเกิดคนที่ซื้อไปเขาก็เดือดร้อนนะคะตำรวจสนบางขุนเทียนเนี่ย
พอรับแจ้งว่าเอ๊ะมันมีเรื่องของทองยัดไส้ระบาดในพื้นที่
ก็เลยไปจับกลุ่มค่ะรู้ว่าผู้ก่อเหตุคือนายศักดาวิทย์กองสมบัติอายุยี่สิบเจ็ดปี
คุณผู้ชมเป็นช่างทำทองแต่เอาอาชีพของตัวเองมาทำแบบนี้นะคะ
หลอกเอาแหวนทองคำหนักสองสลึงเนี่ยสอดไส้ด้วยเนื้อเงิน
แล้วเอาไปขายที่ห้างทองใบเยาวราชค่ะอยู่ที่บางขุนเทียน
เขาได้เงินไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาทตำรวจเนี่ยไปจับได้ที่ห้องพักย่านจรัญสนิทวงศ์นะคะ
มีประวัติทำแบบนี้ตระเวนขายมาแล้วหลายต่อหลายร้าน รวม เจ็ดถึงแปด ครั้งครับ
แล้วทางด้านของนายศักดาวิทย์คนนี้เนี่ยเอาแหวนทองมาขายให้ทางร้านเนี่ย
ของร้านนี้เนี่ยเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา ครับ
ทีนี้เขาก็เลยมีการตรวจสอบแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยคือพอไปดูปุ๊บ
กลายเป็นว่ามันไม่ใช่ทองทั้งหมดยัดไส้ด้วยเนื้อเงินอยู่ด้านใน
แถมที่สำคัญความเนียนของเขานะคุณตอกโค้ดของร้านทองเข้าไปด้วย
ใช้วิธีแบบนี้ร้านทองก็เลยไม่รู้ไงในบางร้านนะคะ
ก็เลยสุดท้ายเนี่ยถึงมาเจอที่ร้านนี้จนตำรวจไปจับกลุ่มตัวเขามาได้
ที่ทางร้านทองเขาเอกใจเพราะอะไรรู้ไหมก็เริ่มได้รับข่าว
เริ่มมีการพูดคุยกับเพื่อนร้านทองด้วยกันบอกเธอเธอช่วงนี้ต้องระวังนะ
เดี๋ยวนี้จะมีทองยัดไส้ไม่ว่าจะเป็นทองรูปภัณฑ์หรือทองแท่งก็ตาม
หงอย่างแหวนเนี่ยพวกเธอต้องระวังกันไว้ร้านทองที่รับซื้อมาแล้วใช่ไหม
ก็เลยเฝ้าระวังอ้าวพอเช็คไปเช็คมาทองที่รับซื้อมาเอ้า
ไส้จริงฮะ ใช่ค่ะแล้วทีนี้นะคะอย่างที่บอกว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ย
คือนายศักดาวิทย์เนี่ยเขาเป็นช่างทองใช่ไหมเขาก็รับสารภาพแหละว่าเขาทำแบบนี้มาหลายร้านแล้ว
แล้วก็ทำในหลายพื้นที่ด้วยนะคะไม่ใช่แค่ตรงเฉพาะบางขุนเทียน
แล้วที่ร้านเนี่ยรับซื้อไปเพราะโค้ดเนี่ยมันตอกอยู่ใต้แหวน
แล้วตัวเขาเองนี่แหละก็เป็นคนต่อโค้ดเองเขาทำทองส่งร้านทองร้านหนึ่ง
แล้วมีการตอบโค้ดได้เขาก็เลยใช้วิธีแบบนี้เนี่ยแหละค่ะมาหลอกลวง
ซึ่งมีการทำทองแท้ไว้สิบวงทองยัดไส้อีกสิบวงแล้วก็ไปเร่ขายค่ะ
ในหลายพื้นที่คุณผู้ชมลองไปดูเรามีคลิปตอนที่เขาผ่าพิสูจน์ว่า
ไอ้ทองยัดไส้มันทำยังไงคะ
นี่ครับผ่าออกมารู้เลยว่ายัดไส้จริง
ถ้าว่าเป็นเนื้อทองบริสุทธิ์ล้วนนะคุณนะ
ทั้งวงเนี่ยผ่าออกมาจะไม่มีรอยแยกอะไรเลย
เพราะเป็นทองทั้งหมดแต่เนี่ยนะคนที่หลอกเอาเงินไปยัดไส้เนี่ย
เขาเอาเงินไปยัดไส้สองกรัมเอาไว้สองกรัมเพื่อให้น้ำหนักทองมันได้
แล้วทองเนี่ยนะแค่คุณขาดไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมก็มีผลแล้วนะ
นะคะนี่แหละค่ะก็คือยัดเอาไว้สองกรัมตามที่คุณบุ๊กบอก
คุณผู้ชมดูสิเนี่ยยัดเงินเอาไว้ชิ้นเบอร์เริ่มแบบนี้เลย
ทองก็บางอะตำรวจฝากเตือนแล้วนะร้านทองร้านไหนนะ
ที่เคยรับซื้อไว้หรือต้องสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้คุ้นเหมือนมาขายทองให้ที่ร้าน
รีบเอามาตรวจสอบเลยนะคะอ่าแล้วเรื่องของการที่มีการต่อโค้ดของแต่ละร้านทอง
เขามีอยู่แล้วไงคุณอันนี้เดี๋ยวให้ตรวจสอบให้ชัดเจนด้วยนะ
ตำรวจบอกให้ระมัดระวังให้ดีค่ะเพราะว่าอาจจะเจอมิจฉาชีพทำแบบนี้
เรื่องของการที่มีคนมาขายทองเหมือนกันถ่ายรูปบัตรประชาชนกับคนที่มาขายทองไว้ให้ชัดเจนด้วย
เหตุนี้ตำรวจก็ทำงานเร็วนะวันหนึ่งก็จับได้แล้ว
แต่ทีนี้ตอนนี้เริ่มมีการแชร์กันเยอะขึ้นเรื่อยเหมือนกันฮะ
เรื่องของทองแท่งนะจริงทองแท่งที่ยัดไส้เงินบ้างแหละ
ไส้ตะกัวยัดไส้ทองแดงให้มีน้ำหนักเนี่ย
คล้ายกับทองแท่งจริงมันมีระบาดมาตั้งแต่ปีหกสาม
ตอนนี้เขาเลยหยิบเรื่องของทองแท่งยัดไส้แบบนี้มาเตือนกันอีก
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองมันขึ้นใช่ไหม
แต่ตอนนี้ราคาทองลงแล้วนะอาจจะเลยทำให้เป็นเหตุที่ทำให้ระบาดแบบนี้
แต่ราคาทองเหวี่ยงนะช่วง นี้ใครจะลงทุนทอง ก็ต้อง ระมัดระวัง นะครับ ใช่เหวี่ยงต้องระวังอืมค่ะ